สมุทรประการครับมีช่างซ่อมโทรศัพท์ก็นั่งอยู่ในร้านของตัวเอง
อยู่มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เดินเข้ามาเอาผ้าคลุมหัวแล้วเอามีดแทงเลย
เขาก็บาดเจ็บคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็ยังฝืนใจต่อสู้กับคนร้ายครับ
แล้วก็ปิดร้านแล้วก็พาร่างตัวเองเนี่ยไปโรงพยาบาลเพื่อจะให้คนช่วย
ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้ทำไมนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่อุกอัดมากเลย
ตำรวจสภบางพีไปตรวจสอบร้านรับซ่อมโทรศัพท์มือถือครับในตลาดสุธาวีครับที่บางพีใหญ่สมุทรปราการ
อย่างที่เห็นนะฮะมีคราบเลือดตกอยู่ที่หน้าร้านแล้วก็มีผ้าสีฟ้าตกตกอยู่หนึ่งผืนด้วย
คนเจ็บคือนายชาวลิตอายุสี่สิบห้าปีครับถูกคนร้ายเอามีดแทง
ตัวคนเจ็บนี่สภาพเป็นแบบนี้ครับปิดร้านขืนใจนะใส่กุญแจปิดร้านก่อน
เลือดก็หยดนะแล้วก็ เดินเดินเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อให้คนช่วยครับ ค่ะ
บอกว่าผมโดนแทงช่วยผมหน่อยนะฮะคือโดนแทงใต้ราวนมฝั่งซ้ายคุณผู้ชม
แล้วก็ที่คางด้วยเลือดไหลเต็มเลยสุดท้ายก็มีคนโทรช่วย
ไปหากู้ภัยมาช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บเล่าแบบนี้ผมก็นั่งซ่อมโทรศัพท์อยู่ในร้าน
อยู่เป็นผู้ชายคนหนึ่งมาทราบภายหลังว่าน่าจะเป็นชาวเมียนมาครับ
เดินเข้ามาเอาผ้าคุมหัวแล้วแทงเขาเลยเขาก็สู้สิ
เสร็จปุ๊บคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไปบริเวณหน้าตลาดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการจะ
แค่มาทำร้ายหรือหวังชิงทรัพย์เขากันแน่ฟังเสียงคนเจ็บหน่อยครับ
เหมือนเขาจะมาชิงทรัพย์ไม่แน่ใจ
ตอนนั้นทำงานอยู่นะพี่คนเจ็บเดินเข้ามาบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเรียกรถพยาบาลหน่อย
โดนแทงนะตัวเองก็ช่วยในการที่พยายามโทรหาหนึ่งหนึ่งหกเก้ามาให้เนี่ยนะฮะ
สุดท้ายตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่ว่าคนร้ายเป็นใคร
เพื่อที่จะเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ